สวัสดีค่ะข่าวกีฬาเที่ยงนะคะกับพิชชีวรรณฑรสมกิตรุ่งโรจน์ค่ะ
จากกรณีที่ประเทศไทยนะคะกักตัวฮาคิมอัลอาราบีค่ะ
นักฟุตบอลชาวบาเรนที่ได้รับสถานะเป็นผู้ลี้ภัยออสเตรเลียนะคะ
ล่าสุดส่งผลกระทบแล้วค่ะเมื่อฟุตบอลทีมชาติออสเตรเลียชุด ยู ยี่สิบสาม ปีนะคะ
ที่ตอนแรกวางแผนจะมาเก็บตัวที่ไทยยกเลิกแล้วค่ะ
ยกเลิกแผนที่จะให้ทีมชาติชุดยูยี่สิบสามมาเก็บตัวที่ประเทศไทยช่วงต้นเดือนมีนาคม
เพื่อแสดงออกถึงการคัดค้านการคุมขังฮาคีมอัลอาไรบีนะคะ
ซึ่งแต่เริ่มเดิมทีมค่ะ ออสเตรเลียชุด ยู ยี่สิบสาม นะคะมีแผนจะมาเก็บตัวที่กรุงเทพมีเกมอุ่นเครื่องสองนัดนะคะ
กับจีนชุดยูยี่สิบสองและอีกหนึ่งทีมที่รอการยืนยันค่ะ
แต่หลังจากที่ฮาคีมนะคะซึ่งค้าแข้งอยู่ในหลีกล่างของออสเตรเลียและได้รับสถานะเป็นผู้ลี้ภัย
ยังถูกควบคุมตัวอยู่ที่ไทยค่ะ
ตามคำร้องจากบาเรนที่ขอให้ส่งตัวกลับในฐานะผู้ร้ายข้ามแดน
ก่อนตัดสินใจไม่เก็บตัวที่ไทยแล้วค่ะ
ซึ่งไทยก็มีเวลาให้ทนายฝั่งฮาครีมนะคะยื่นหลักฐานสู้คดี
และนัดที่จะตรวจหลักฐานกันในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน
แต่การที่ยังถูกคุมขังค่ะก็เลยทำให้เกิดกระแสต่อต้าน
จนมีแฮชแท็กบอยคอร์ดไทยแลนด์นะคะ
แล้วก็มีชาวออสเตรเลียบางส่วนที่ขู่ค่ะว่าจะไม่มาเที่ยวเมืองไทยแล้ว
ถ้าหากว่าฮาครีมยังไม่ได้รับการปล่อยตัวค่ะ